นี่ส่งต่อกันเป็นทีมเลยนะคะ
เขาถึงได้ถามไงว่ามาสามครั้งแล้วใช่ไหม

ใช่นะคะส่วนเรื่องนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
ไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์
แต่หารู้ไหมว่าเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย

เขาตามจับได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ
เรื่องมันเลยไม่จบง่ายค่ะ
อันนี้เป็นภาพตอนก่อเหตุค่ะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้เดินมาแล้วก็รับกล้องไปในที่สุด
แล้วก็จบด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากกล้องค่ะ

เป็นของเจ้าของค่ายมวยค่ะ
น้องชายของเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เป็นเจ้าของค่ายมวย
หลังเกิดเหตุนะคะนายนัฐกรวงพุทธอดีตเจ้าของค่ายมวยพรสวรรค์รีสอร์ท
น้องชายเจ้าของรถไปแจ้งความเลยค่ะ

แล้วเขาก็เอาอันนี้ค่ะไปโพสต์ในโลกออนไลน์ตามหาคนร้าย

ไปอยู่ที่ขนำยางพาราบนเขาลูกหนึ่งที่ตำบลเขาพระ

โอ้ค่ายมวยมาอยู่ไม่ได้ล่ะค่ะ
ก็ตามไปประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงจับได้ค่ะ
ไปกันทั้งค่ายแบบนี้หนาวแทนคนร้ายเลยไม่รู้ว่าเจออะไรบ้างนะคะแต่ว่าก็บอกว่ามีการ
ทำให้หลาบจำก่อนที่จะไปส่งตำรวจนะคะดำเนินคดีค่ะ

เขาบอก เรียกง่ายคือคือพาไปให้คนอื่นดูอะ อ่า
แห่ขึ้นรถด้วยนะคะรถเนี่ยถูกขโมยไป
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันที่ สิบห้า เมษายน
ในพื้นที่ตำบลรัฐภูมิอำเภอเขาพระ

เพื่อนบ้านขี่สามล้อพ่วงตามก็ไม่ทัน
ก็เลยต้องสืบค่ะว่าอยู่ที่ไหน
แล้วก็เนี่ยค่ะลงเอยด้วยภาพนี้
จับแล้วขึ้นรถกระบะแล้วเขียนป้ายติดเลย

โทรมาบอกว่าเออเนี่ย รถคันนี้ มีเด็กนี้ขี่อยู่แถวๆนี้อยู่กระนำตรงนี้คือรายงานได้หมดเลยว่าอยู่กระนำไหน เราก็ตามไปตามไปปุ๊บเขาก็ ก็รวบรวมพวกเพื่อนๆ
ไปก็เข้าไปที่กระนำกระนำในกวนเข้าไปลึกช่วยกัน
แล้วก็เขาเขาวิ่งไม่รอด วิ่งไม่รอดก็ ยอม ยอมตามสภาพหมดแรงชาวชาวบ้านเขาเขาก็มามาช่วยกันล้อมด้วย ชาวบ้านในพื้นที่ก็ช่วยจับหลายคน ช่วยกันล้อมด้วย
เจ้าของค่ายมวยไปจับคนร้ายด้วยตัวเองกว่าจะถึงตำรวจนี่
คนร้ายก็คงนะคะสภาพ นะคะผู้ต้องหาให้การกับตำรวจบอกว่าทะเลาะกับภรรยาก็เลยขึ้นรถไฟหนี ครับ ผม
แล้วมาลงที่สถานีควรเนียงอยากจะกลับบ้านแต่ไม่มีเงิน
ก็เลยขโมยรถขี่กลับบ้านที่เขาพระค่ะ
ก็รับข้อหาลักทรัพย์นะคะ
แล้วก็ ส่งตัวดำเนินคดีต่อไปค่ะตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ